ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ไม่เป็นทาสใคร
และมีน้ำใจล้นปลิ่ม

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องป๊อป ร้อง
น้องป๊อป ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
จ้าจ้าจ้า เป็นโคโยตี้แล้วต้องเต้นด้วย

และตอนนี้ค่ะได้
ไปสู้ชีวิตแล้วหนึ่งหมื่น

ดูหนูจากรายการร้องได้ให้ล้านแล้วอย่าลืมจ้างวงดนตรีหนูนะ

สวัสดีค่ะ หนูนสศศิวิมลเทพอาสานะคะ
หนูมีวงดนตรีใครสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง หก แปด หนึ่ง แปด เก้า ค่ะ
และยิ้มหวานตบท้าย
เอาละ มาถึงเพลงที่สองกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

แม่ดูจากหน้าแล้วแบบว่า ขนมขนม ขนมหวาน

ร้องชิวเป็นประจำอยู่แล้วเนือง

หนูเห็นเขาหนูว่าหนูมีความสุขแล้วนะ
ตอนนี้หนูแอบไปเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่นะ
ยิ้มเลยคุณพ่อยิ้มมีความสุขมีความสุขเนอะ

ค่ะพ่อน่าจะหน้าบึ้งตลอดเวลา

เพราะหนูไม่เคยไม่ค่อยได้เห็นพ่อยิ้ม

ถ้าเลือกที่จะหยุดไม่เล่นต่อแล้วพอแล้ว

ถ้าเกิดร้องผิดในเพลงนี้
แต่ตัวช่วยก็ยังอยู่ยังไม่ได้ใช้เลย

ป๊อปจะสู้หรือจะหยุดครับ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
เอาล่ะเลือกที่จะสู้ต่อไม่ใช้ตัวช่วยด้วย
เพราะฉะนั้นห้ามร้องผิดเด็ดขาดนะฮะร้องผิดไม่ได้เลย
จนกว่าดนตรีจะจบไปเองนะถ้าสำเร็จสองหมื่น พร้อมไหมครับ ค่ะ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
โชคดีค่ะ
ไป ไม่กลับมาเลยบางกลวยไป ลำลอยอยู่ลำลูกกา
ก็มีขายที่ดินรวย
พอรวยพี่คงมีแฟนสวย
ทิ้งทางบางกรวยให้คอยโศกา
เธอย้ายไปดวงใจแทบปน
โอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา
อยากหิวมังคุดละมุดพุทรา
ไปให้หลายคลาไม่กล้าจะทำ
วันไหนว่างให้มาบางกลวย
รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ
ไม่เคยลืมเขา
ทำคนลำโลกา
มั่นใจไหมครับน้องป๊อป
แต่ก็มั่นใจแหละเพราะหนูซ้อมมาดีเหมือนกันอะ
ยิ่งเห็นหน้าคุณแม่ยิ่งนึกออกสบายมากเลย
เพราะการได้มองหน้าพ่อกับหน้าแม่ที่ยิ้มอย่างนี้

หนูบอกไม่ถูกมันมีความสุขจริงพี่
ในชีวิตป๊อปอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ารอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่หรอ ค่ะ ครับ
เขายอมเหนื่อยเพื่อเรามันต้องเยอะแล้วอะ

เหมือนลูกคนอื่นที่เขาทำให้พ่อแม่เขายิ้ม
ทำให้แบบพ่อแม่เขามีความสุขได้แล้วทำไมจะทำไม่ได้

แต่ว่ามันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับหัวใจป๊อปมาก

มาดูกันครับสำหรับเพลงที่สอง

ป๊อปร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้

มูลค่า สองหมื่นบาท
ป๊อป ร้อง
ป๊อป ร้อง

เปลี่ยนหน้าทันทีร้องผิด
อะเดี๋ยวมาดูกันว่าผิดตรงไหน ไป เป็นหนุ่มป
ทุมธานี เงินก็มีขายที่ดินร
ป๊อปร้องว่าเงินก็มีขายที่ดินรวย
เพลงนี้นะครับคือเพลงสาวบางกรวย
จากศิลปินออนอรดีนั่นเองนะฮะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่สองนะครับ

ร้องไม่ได้น้องป๊อปมีเงินที่สะสมอยู่แล้วใน

ร้องผิดก็จะโดนหารครึ่งหนึ่ง
วันนี้น้องป๊อปก็รับไปนะครับ

ป๊อปทำให้คุณพ่อคุณแม่ยิ้มแล้วนะ

หนูอยากให้คุณพ่อคุณแม่คุย
พูดอะไรกับลูกสาวที่สุดแสนจะน่ารัก
ตัวกลมเล็กตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับไม่โทษลูกอะครับ
คือความสามารถมีแค่ไหนก็ได้แค่นั้น
ผมก็ไม่ว่าครับดีใจด้วยครับ

ก็อยากให้เขามาออกรายการนะ
เขาไม่เคยเลยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย

ก็กอดแต่ลูกแต่พ่อกับลูก

วันนี้ขอซีนนี้สักนิดนึงได้ไหมคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าโอบไม่มิดนะคะ

พ่อไม่เคยโอบลูกสาวเลย

กอดระหว่างเรากับลูก

ไม่ได้อยากทำพลาดอะค่ะแต่ว่าทีนี้มันเป็นเรื่องของเกมคุณพ่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ค่ะ ครับเข้าใจครับ นะฮะวันหนึ่งเขาก็จะเข้าใจเขาจะได้
รู้ว่าชีวิตเนี่ยมันก็จะมีด้านแบบนี้มีทั้งด้านผิดหวังแล้วก็ด้านสมหวังนะครับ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

ค่ะ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดหก สองหนึ่งหก แปดหนึ่งแปดเก้า ค่ะ
วันนี้รายการร้องได้ให้ล้านขอบคุณครอบครัวนี้มากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ
สำหรับเงินที่ได้มาค่ะถึงมันจะน้อย
ถึงจะไม่พอใช้หนี้ให้คุณพ่อคุณแม่แต่ก็ ทำมันด้วยความตั้งใจอะค่ะ
ก็จะสู้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะค่ะ
แม่ค้าเสียงหวานสู้เพื่อบ้านที่เกาะช้างครับ
เกิดมาเป็นคนเนี่ยนะ มันไม่มีใครลำบาก

ไปไหนก็ไม่สง่าผ่าเผย